จากกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เป็นหญิงม่ายลูกติดชาวลาว
แล้วก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปถูกแทง
ปรากฏว่าตอนนี้ตำรวจรู้มือแทงแล้วนะครับ
คาดว่ามือแทงเนี่ยจะ หึงหวงนะครับ
แม้จะไม่ได้อยู่กินกันแบบสามีภรรยาก็ตามนะครับ
คดีนี้นะฮะเป็นคดีที่หนุ่มใหญ่อาชีพขับสำล้อรับจ้าง
แทงม่ายสาวลูกติดจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับสี่พฤษภาคม
ภายหลังจากตำรวจได้สืบทราบนะครับว่า
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสมบูรณ์เจาะจงอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนม
ก่อเหตุใช้อาวุธมีดยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร
แทงนางบังออนมีที่ราชอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นหญิงม่ายลูกติดชาวลาว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าเล็กที่ห้าสิบห้าบ้านโพลงาม

สภาพศพของผู้ตายคือสวมกางเกงขายาวสีม่วง

ตรวจสอบบาดแผลกลางหลังถูกของมีคมแทง
มีบาดแผลชะกัน สองถึงสาม แผล
เสียชีวิตเลือดอาบท่วมร่างกายแล้วครับ
นอกจากนี้ใกล้ริมรั้วพบอาวุธมีดปลายแหลม

ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุตกอยู่

เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจสอบแล้วก็ชนะสูตรศพ

ส่วนคนร้ายผู้ก่อเหตุได้ขับรถสำล้อ

ล่าสุดศาลจังหวัดนครพนมได้อนุมัติ

ฐานความผิดข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อยู่ระหว่างการเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ว่าก็ยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่

ติดสุราเมาคลุ้มคลั่งอยู่เป็นประจำ
โดยผู้ก่อเหตุกับผู้ตายนะคุณ
เพียงแค่คบหาไปมาหาสู่กันเท่านั้น
ไม่ได้อยู่กินกันแบบสามีภรรยานะครับ

แล้วก็มีลูกติดสามคนนะครับ